ประเด็นดราม่าขึ้นมาอีกแล้วสำหรับเทศกาลดนตรี
ซึ่งจริงแล้วงานนี้มีกำหนดที่จะจัดขึ้นเมื่อวาน
นี้ก็คือสิบแปดกุมภาพันธ์ที่จังหวัดเชียงใหม่
แต่สุดท้ายงานดังกล่าวกลับถูกยกเลิกล่วงหน้าเพียงแค่วันเดียวคุณ
ด้วยเหตุผลที่ว่ามีความจำเป็นต้องเลื่อนออกไปอย่างไม่มีกำหนด
เนื่องจากเห็นร่วมกันว่าสถานการณ์ปัจจุบันไม่อยู่ในภาวะปกติ
ซึ่งอาจทำให้ไม่เหมาะสมในการจัดงานต่อไป

ทางทีมงานจะดำเนินการโอนคืนให้โอนเงินคืนให้นะคะคุณผู้ชม
ก็ได้ออกมาโพสต์เล่าถึงปัญหาที่เกิดขึ้น
หลังจากถูกยกเลิกงานดังกล่าวว่าโดนแคนเซิลงาน
ทั้งงานทั้งที่พักรวมถึงรถรับส่งด้วย
โดยทีมงานเนี่ยต้องหอบฮิ้วเครื่องดนตรีขึ้นรถโดยสารกันเอง
ตอนนี้ก็กำลังหารือระหว่างทีมงานด้านกฎหมาย
กับทางทีมข่าวบันเทิงไทยรัฐก็ได้ต่อสายไปถึง

เขาบอกว่าทางวงได้รับผลกระทบจากการยกเลิกงานในครั้งนี้อยู่พอสมควร
ส่วนตอนนี้ยังไม่อยากพูดถึงรายละเอียดที่เกิดขึ้นมากนัก
รอให้ได้ข้อสรุปที่ชัดเจนแล้วจะออกมาพูดด้วยตัวเองนะคะคุณผู้ชม
ซึ่งต้องบอกว่าจริงแล้วเนี่ย
บอกว่าถ้าเกิดว่าใครที่ได้ซื้อบัตรไปแล้วก็ยินดีที่จะคืนเงินให้
สามารถที่จะแจ้งการขอคืนเงินในวันที่หนึ่งมีนาคม
ต้นเดือนหน้าเป็นต้นไปแต่ว่าจะได้รับเงินจริงเนี่ยคือช่วงเดือนพฤษภาคม พฤษภาคม
ซึ่งพอมันเป็นประเด็นขึ้นมาแบบนี้หลายคนก็มองว่าทำไมไม่คืนเลยล่ะ
เออพอเวลาซื้อบัตรเนี่ยโอ๊ยทำไมแบบว่า รีบเก็บเงินก่อน รีบเก็บเงินก่อน
แต่ทำไมเวลาคืนเงินมันถึงนานขนาดนี้

คือในโลกโซเชียลเนี่ยมีการวิพากษ์วิจารณ์ค่อนข้างเยอะสำหรับทีมผู้จัดกลุ่มนี้นะคะ
คุณผู้ชมเขาบอกว่าคือก่อนหน้านี้มีการวิพากษ์วิจารณ์มาแล้วว่า
ทีมนี้เคยทำออกมาแล้วแล้วก็มีการแคนเซิลแบบนี้แหละ
แล้วแบบแคนเซิลล่วงหน้าเพียงแค่หนึ่งวันจริงมันมีระยะเวลาก่อน
หน้านั้นถ้าเห็นว่าไม่สมควรจัดงานทำไมไม่บอกก่อนหน้านั้นนาน
กลายเป็นนอกจากมันยกแกะก็มีแฮสแท็กใหม่ขึ้นว่ามันยกเขา

ดูกันต่อไปแล้วกันว่าตกลงยังไงดีนะคะ